พาไปที่โคราชกันหน่อยครับเหตุการณ์นี้มีแก๊งวัยรุ่นป่าเถื่อนมากครับ
ดักทำร้ายคู่อริฮะ โดนยิงตายหนึ่งยังไม่พอ
เอามีดไล่ฟันมีคนเจ็บอีกสามครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนแรกสันนิษฐานว่าน่าจะเกี่ยวข้องมีเรื่องมีราวกันมาก่อน
ตั้งแต่ปาร์ตี้ที่ร้านขายน้ำท่อมหรือเปล่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ครับถนนเส้นนี้ที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือถนนสายพิมายหินดาด
อยู่ที่บริเวณแยกยูคาอำเภอพิมายที่โคราชนะครับนครราชศรีมา
ผู้ตายเนี่ยเป็นเด็กผู้ชายอายุ สิบสี่ ปี เรียนอยู่มสองโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ถูกยิงเข้าที่ด้านหลังครับ หลังเกิดเหตุได้คลิปสั้นๆมาครับ
เป็นคลิปขณะที่เพื่อนเนี่ยรีบพาเด็กชายที่โดนยิงเนี่ยขึ้นรถกลับมาที่บ้านพัก
ในชุมชนเอื้ออาทรพิมายก่อนที่จะนำตัวขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วให้น้องที่โดนยิง
นั่งอยู่ตรงกลาง เขาใส่เสื้อสีแดงนะครับเพื่อจะนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายเสียชีวิตครับนี่นะฮะคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นอกจากนั้นมีคนเจ็บเป็นวัยรุ่นเหมือนกันครับอีกสามคนโดนมีดไล่ฟันมา
โดนฟันเข้าที่แขนบ้างข้อมือบ้างบาดเจ็บ นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้
และล่าสุดนี่คือวงจรปิด วงจรปิดตรงข้ามกับจุดเกิดเหตุครับ
ลองดูนะฮะนี่เป็นหลักฐานสำคัญจะเห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์กว่า ยี่สิบ คัน
ขี่วนไปเวียนมาบริเวณจุดเกิดเหตุ แล้วก็มีการรุมทำร้ายกันครับ
หลังจากที่รถเขาขี่วนไปเวียนมากันแบบนี้เห็นแสงไฟนะฮะนี่นี่จังหวะนี้ คนทำร้ายไล่กันมาแล้ว อันนี้เป็นหลัก
จากนั้นจะเห็นรถเก๋งคนก่อเหตุขับมาจอดขับมาจอดแล้วเหมือนจะตกลงอะไรกันบางอย่างแล้วขับรถออกไป สักพักหนึ่งครับ
มีรถตำรวจสภ.พิมายเข้ามาเพื่อระงับเหตุ นี่นะฮะ จังหวะนี้รถกำลังจะขับออกไปแล้ว
แล้วรถตำรวจสภ.พิมายก็เข้ามาระงับเหตุ วงจรปิดอีกมุมจะเห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์
ขี่วกไปวนมาจำนวนมากเลยครับ สังเกตได้จากไฟหน้ารถนี่นะฮะ
ภาพนี้จะไม่ได้แสงจ้าเหมือนเมื่อกี้แล้วแต่พอเห็นแสงไฟนะครับ
เคลื่อนมาจากซ้ายมาขวา เหล่านี้เป็นหลักฐานสำคัญครับ
ยังไม่หมด ขณะเดียวกันทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องหน้ารถ
หลังเกิดเหตุจะเห็นกลุ่มผู้ก่อเหตุเขายืนคุยกันอยู่ครับมิ้นคุณผู้ชม
จากนั้นพอกลุ่มคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์หันมาเห็นว่ามีรถขับตามมาเนี่ย
ก็เลยรีบขี่รถหลบหนีไป คนที่อยู่ในรถเก๋งเนี่ย
จะเห็นว่าคนเสื้อขาวทราบชื่อว่าในต่องรีบเปิดรถ แล้วก็วิ่งหนีไป
ส่วนคนขับรถชื่อนายอาเปิดประตูลงมาถืออะไรบางอย่างมาด้วยครับ
เดินอ้อมรถเพื่อมาคุยกับตำรวจ สักพักหนึ่งในต๋องเดินกลับมา
ต่องนี่คือคนแรกที่เปิดรถแล้ววิ่งหนีไปนะ
แป๊บเดียวเดินย้อนกลับมาแล้วนี่ฮะในต่องเสื้อขาวเปิดประตูแล้ววิ่งไปตรงนู้น
ในอาเปิดประตูลงมาด้วยหลังจากนั้นฝั่งคนขับครับ
เดินอ้อมมาคุยกับตำรวจ มีบางคนชะโงกหัวออกมาด้วย
นี่ตำรวจมาแล้วเห็นไหมฮะนี่ภาพจากกล้องหน้ารถนะ
แล้วต่องก็เดินกลับมาได้ยินเสียงคนในรถที่มีกล้องหน้ารถเนี่ย
เขาพูดว่ามันมีปืนมันมีปืน นี่ฮะ
จากการสอบถามตำรวจเนี่ยทราบว่าตอนนั้นไม่รู้ว่ากลุ่มในอาเนี่ย
ยิงคนมานะแต่เห็นว่ารถกลุ่มนายอาขับมาด้วยความเร็ว

และให้มาเป่าวัดแอลกอฮอล์ครับ
ในอาเป่าแอลกอฮอล์ปรากฏว่าตัวเลขเกินกฎหมายกำหนด
เมาแล้วขับ จับกลุ่มเมาแล้วขับเอาไว้ก่อนนะฮะ
เดี๋ยวลองดูคลิปนี้อีกสักครั้งจังหวะก่อนที่จะเปิดประตูรถ
แล้วจะได้ยินเสียงว่ามันมีปืนมันมีปืนฮะ
หมดสัญญาดูนี่ก่อน หมดสัญญา มันมีปืน
นี่ครับ
น้ำตาล นี่เป็นเหตุการณ์ที่ได้ภาพจากกล้อง

มาแล้วก็ตรวจสอบดู คนในรถที่มีกล้อง

มันมีปืนด้วยแต่ไม่แน่ใจว่า
ตำรวจได้ยินหรือไม่อย่างไร วันนี้คุณ

ที่จุดเกิดเหตุครับ ขวดเหล้าแตกกระจายเลยกระจก
หมวกกันน็อก ก็เจออยู่บริเวณจุดเกิดเหตุด้วยและพบห่อที่พันด้วยสกอตเทปสีด
วางอยู่ครับ ได้คุยกับรุ่นพี่ผู้ตาย
ครับสมมุติว่าชื่อในโจ บอกว่าช่วงตีหนึ่ง

ประมาณสักกว่า ห้าสิบ คน กว่า ห้าสิบ คนฮะขี่มอ

ขับรถเก๋งจอดซุ่มอยู่ข้าง

ห้า คน กลุ่มคนก่อเหตุลง

กับยิงมั่ว อืม

แค่สิบสี่ปี บาดเจ็บและสุดท้ายเสียชีวิต

หลบหนี คนก่อเหตุ

นะฮะ ก็ต้องรีบพาคนเจ็บ

แล้วก็ต้องหนีด้วยครับก็เลยรอดคม

ค่ะ จอดรถเก๋งอยู่

กดเลยครับ โอ้ ตอนนั้นเราได้สังเกตไหมว่าเขายิงโดนใครตอนนั้น จังหวะเหมือนเขาที่เขายิงอะเขาต้องการยิงยิงใครตอนนั้นหรือว่ายิงมั่วเลยหรือ แล้วเราเองรู้จักกันไหมกับกลุ่มคนก่อเหตุนี้ ผม ยิงมั่วเลยครับ ก็รู้จักบ้างครับก็รู้จักบ้างครับ มีปัญหา
มีปัญหาก็ไม่ได้มีปัญหาครับ ครับ คนไม่ได้มีปัญหากับคนที่ยิงครับเขาเป็นคนใหญ่ครับ อืมปกติแล้วไม่เคยมีปัญหากันเลย เออทีนี้กลายเป็นว่าน้องเราแบบถูกลูกหลง ใช่ครับ
ประโยคที่รุ่นพี่ผู้ตายบอกเมื่อกี้เนี่ยครับไม่ได้มีปัญหากับกลุ่มคนที่ยิง
คนที่ยิงนะเขาเป็นคนใหญ่ แสดงว่าอายุมากกว่ากลุ่มพวกเขาหมดเลยนะเนี่ย ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เจ็บฝั่งคนเจ็บเนี่ยอายุสิบกว่านะฮะ
ยังไม่ถึงยี่สิบดีเลย คนที่โดนยิงนั่นก็สิบสี่เองนะครับ อืม
คนที่ยิงเป็นคนใหญ่เขาคือใคร เดี๋ยวตามหาคำตอบเรื่องนี้กันต่อ
ในระหว่างนี้ตำรวจนำกลุ่มผู้ตาย กว่าสิบคนไปชี้จุดที่เกิดเหตุแล้วจำลองเหตุการณ์ครับ
เก็บภาพหลักฐาน กลุ่มผู้ตายให้การว่าเห็นกลุ่มคนก่อเหตุเขาทิ้งปืนหลังจากยิงเสร็จแล้ว
บริเวณพงหญ้าข้างทางตำรวจก็ค้นหาแต่ยังไม่เจอปืนนะฮะ
นี่ฮะนาทีการค้นหา ตำรวจพากลุ่มผู้ตายไปชี้จุดร้านขายน้ำกระท่อม
ห่างจากจุดเกิดเหตุสองกิโลเมตรครับ
ในขณะที่กลุ่มคนก่อเหตุนั้นทราบว่าตำรวจสภ.พิมายจับกุมได้แล้วสี่คน
สี่คนมีในเหน่งอายุสิบหก ในต๋องอายุสิบแปด
และอีกหนึ่งคนคือในอาหรือเอกลักษณ์อายุยี่สิบห้า

สอบปากคำในอาอายุ ยี่สิบห้า ปี
รับสารภาพเป็นคนยิงเด็กผู้ชายอายุ สิบสี่ จริงๆ
นี่เลยสอดคล้องกับสิ่งที่รุ่นพี่ผู้ตายบอกว่า
คนที่ยิงเขาเป็นคนใหญ่แล้วเท่าที่เห็น
ไม่ใช่อายุสิบกว่าหรอกในอานี่ยี่สิบห้าแล้วฮะ
ปืนที่ใช้ก่อเหตุนั้นในเหน่งเอาไปซ่อนไว้ที่บ้านหลังหนึ่ง
ตำรวจก็เลยคุมตัวในเน่งไปค้นหาปืนของกลาง
ก็เจอครับอยู่ที่บ้านหลังดังกล่าว

ก่อนเกิดเหตุตัวเขาและเพื่อนกำลังกลับบ้าน
แต่ว่าถูกกลุ่มคนตายคว่างขวดมาที่รถ
ไม่โดนรถนะ ก็เลยลดกระจกลง ค่ะ

ยืนยันว่าพวกเขาไม่ได้รู้จักกับกลุ่มผู้ตายมาก่อน

ที่สำคัญเขาขอชี้แจงว่า
ไม่ได้ไปดักซุ่มเพื่อจะรอยิงครับ
ไม่ได้ตั้งใจครับ ไม่ได้ ว่าป้องกันตัวแต่ไม่คิดว่าจะถูกน้องเขาครับ แต่ก็ขอโทษญาติพี่น้องเขาด้วยครับ เออ ว่างปุ๊บเรายิงปั๊บเลยเหรอ คือสุ่ม
ไม่ตั้งใจครับ ก่อนหน้านี้มีการคอมเมนต์กันมาก่อน ไม่ไม่มีครับ
ไม่มีครับ เราเราเรายิงนี่เรารู้ตัวไหมพี่ว่าเรา ไม่ครับ คือยิงไม่ครับยิงไปเฉยครับ

ครับ พกปืนมาพร้อมเลยเหรอคะ ไม่ครับ

ส่วนแม่ของนายอาแม่ของผู้ก่อเหตุ
ยอมรับว่ารถยนต์คันนั้นเป็นรถของเธอ

มาวันนี้ต้องการจะมาขอประกันตัวลูกชาย

หลานชายนี่คือในต่องนะฮะ

หากมีโอกาสแม่บอกว่าอยากจะพาลูก

ไปขอขมาศพผู้ตายด้วย

ครอบครัวนำมาประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดสำริดตะวันตกครับ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า

ยายบอกว่าหลานเป็นคนดีเป็นเด็กดี
ยายเลี้ยงหลานมาตั้งแต่เล็ก

เพื่อนชวนหลานออกไปขี่มอเตอร์ไซค์เล่น

ยังไม่ได้แจ้งข้อหากับใครตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนขยายผลเพิ่มเติมครับ